คุณผู้ชมมาดูเรื่องราวนี้กันหน่อยนะคะหญิงสาวในจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ร้องเรียนกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่สำนักงาน
พระพุทธศาสนาแห่งชาติบอกว่าช่วยหน่อยนะคะไปตรวจสอบพระรูปหนึ่งให้หน่อยค่ะ
ตอนแรกก็พูดคุยกันปกติตอนหลังค่ะพูดแทะโลมเชิงชู้สาว
สุดท้ายมาขอเธอมีเพศสัมพันธ์
โอ้โหเป็นพระนี่แหละค่ะเป็นเรื่องเป็นราว
แล้วก็ทีมข่าวของเราตรวจสอบให้แล้วด้วยนะคะคุณผู้ชม

หญิงสาวที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยเธอเป็นคนพื้นเพ
ก็คืออำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี

เมื่อวันที่สามมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
มีพระรูปหนึ่งมาขอเป็นเพื่อนในเฟซบุ๊ก
จากนั้นก็มาพูดคุยกันในห้องแชทลับ
แล้วก็พูดจาตอนแรกก็ปกติ
ตอนหลังเริ่มพูดแทะโลมในลักษณะคือ
ชู้สาวสุดท้ายขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย
เธอรู้สึกแปลกใจก็เลยทักท้วงทำนองที่ว่า
อ๊ะ พระคะท่านทำแบบนี้ไม่บาปเหรอคะ

เอาโทรศัพท์ให้แฟนให้สามี
แชทตอบโต้กับพระรูปนี้แทน
แล้วก็ตัดสินใจบันทึกข้อความทั้งหมด

แล้วก็ร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง

เพราะเราก็สายบุญด้วยคือมาเจออย่างนี้ก็คือว่าเราแบบ

ศาสนาพุทธนี่ก็โดนคืบคานเยอะเหมือนกันค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไม่ปล่อยเรื่องนี้ให้ผ่านไปนะคะ

พระรูปนี้ถือว่าเป็นมารศาสนาเลยนะคะ
เราไปตรวจสอบข้อมูลให้แล้วพบว่า
พระรูปดังกล่าวเนี่ยชื่อว่าพระกิติ
บวชที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชศรีมา
และได้เดินออกทุดงไปเรื่อย
ขณะนี้ทราบว่าไปจำวัดอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

รวบรวมข้อมูลชุดนี้แหละส่งต่อให้กับหน่วยงาน
ด้านพระพุทธศาสนาแล้วก็ตำรวจ
ไปตรวจสอบพฤติกรรมกันหน่อยนะคะ